สำหรับประเด็นแรกในไทยรัฐเจาะประเด็นค่ะไปดูกันก่อนเรื่องของเหตุอุกอาจนะคะ
มีการฆ่าปาดคอชิงทรัพย์แม่เท่าวัยเจ็ดสิบสี่ปีกลางเมืองพิศนุโลก
สินประเภททองรูปภัณฑ์เนี่ยหายไปตอนนี้ตำรวจชุดสืบเขากำลังลงพื้นที่
คาดว่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้แล้วนะคะ ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ร้องไห้แทบขาดใจเพราะไม่คาดคิดว่าเหตุร้ายแรงที่สุด
ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ติดต่อได้ล่าสุดเมื่อเช้า ติดต่ออะไรไม่ได้คือไม่ได้ติดต่อกันอยู่แล้ว ก็คือตั้งแต่สามทุ่ม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักเลขที่ หกสิบแปด
เป็นห้องแถวครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น
เปิดเป็นร้านเสริมสวยอยู่ใกล้กับโรงแรมและห้างสรรพสินค้า
จุดพบศพอยู่ภายในห้องน้ำชั้นล่างด้านหลังร้าน
ลักษณะนอนหงายจมกองเลือด

มีบาดแผลถูกของมีคมบาดลำคอ
เป็นแผลชะกันขนาดใหญ่ยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร
ตรวจสอบพบทรัพย์สินของผู้ตายหายไป

สร้อยข้อมือหนัก ห้าสิบ สตางค์และแหวนทองคำอีก
ชมเปิดร้านซ่อมรองเท้าอยู่ข้างบ้านผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่าประมาณเก้าโมงเช้ามาเปิดร้านเห็นรถมอเตอร์ไซค์สีแดงจอดอยู่หน้าร้าน
แล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา

รูปร่างทวมอายุประมาณสามสิบปี
ลักษณะคล้ายธอมแต่ไม่ได้เอกใจ
เพราะคิดว่าเป็นลูกค้าแล้วก็ไม่ได้สังเกตอีกเลย
จากนั้นช่วงสายลูกสะพ้ายผู้ตายเข้ามาที่ร้าน
ถึงรู้ว่านางบัญญัติถูกฆ่าปาดคอ
ด้านนางสาวอ้อยนามสมมุติเพื่อนบ้านเล่าว่า
เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา
ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันแต่ไม่ได้เอกใจ
มาทราบเรื่องว่ายายวัยเจ็ดสิบสี่ปี
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตไปแล้ว
ขณะตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บรอยนิ้วมือ

ของชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
เมืองต้นเร่งติดตามรถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัย

ยังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียง
เพื่อหาบ่อแสร่องรอยของคนร้ายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน